กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

ตอบคำถามเพื่อพิชิตเงินรางวัล
สูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่ได้

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคน ต้องร่วมแรงร่วมใจกันแล้วครับ

ละข้อละข้อเท่านั้นเองสี่ข้อหนึ่งล้านบาทนะครับเอาใจช่วยนะฮะในครอบครัวของพี่แนนแล้วก็พี่เชษนะ
เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณแนนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พี่แนนสมาธิดีนะเคยดูรายการเราใช่ไหมครับ
ผมถามความรู้สึกหน่อยได้มาอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็ต้องใช้โอกาสให้เต็มที่นะ

ปรับปรุงเพิ่มเติมจากเดิมเล็กน้อย
เพื่อให้เข้ากับความสามารถของแต่ละครอบครัวที่มา
ง่ายขึ้นสนุกขึ้นลุ้นขึ้น
อาจจะมีตัวเลือกบ้างไม่มีบ้างนะครับ
อยู่กับความรักและความดูแลเอาใจใส่ของคนในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดสมุทรสงคราม เรื่องที่สอง ภาษาไทยป ห้า เรื่องที่สามแป้ง เรื่องที่สี่ ฟุตบอล เรื่องที่ห้า ศิลปินอาสยาม
ถ้าพร้อมแล้วพี่แนนเลือกตอบเรื่องแรก

เรื่อง ศิลปินอาสยามครับ
ทำไมเลือกเรื่องศิลปินอาสยามล่ะครับ

เหรอฮะชอบใครเป็นพิเศษในอาสยามบ้าง

ชอบอะไรในตัวของพี่เบิ้ล

ก็ฟังแล้วก็รู้สึกแบบเพราะดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพลงอ้ายมีเหตุผลชอบไหม
ก็ฟังบ่อยอยู่เหมือนกัน
เคยดูมิวสิกวีดีโอเพลงนี้ไหมครับ

มีมิวสิกวีดีโอเพลงไหนของเบิ้ลที่ไม่เคยดูบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะดูจำได้บ้างไม่ได้บ้าง

นะครับถ้าคนที่ชอบจริงนะฮะ

ขอบคุณแทนน้องชายที่น่ารักของผมด้วยนะฮะ
แนนสมาธิดีนะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในมิวสิกวีดีโอเพลง
อ้ายมีเหตุผลเบิ้ลปฐุมราช
แต่งตัวแบบใด
ตัวเลือกที่หนึ่งเสื้อยืดสีเทา

ตัวเลือกที่สองเสื้อยืดสีน้ำตาล

เสื้อยืดสีดำเสื้อคลุมสีเขียว
เคยดูมิวสิกวีดีโอเพลง
อ้ายมีเหตุผลมากกว่าสิบครั้ง
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสีดำ

ถ้าพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

เสื้อยืดสีดำเสื้อคลุมสีเขียวครับ

แล้วขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง

แนนจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อเชษขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องวิเคราะห์ให้ดีนะการวางเรื่องดูซิว่าจะถูกใจคุณเชษไหมเหลือเรื่องจังหวัดสมุทรส
ภาษาไทยปห้าแป้งและฟุตบอล

ทำไมเลือกเรื่องนี้ให้พี่เชษครับ
เขาชอบชอบดูฟุตบอล

ถ้าอย่างนั้นขอเชิญพ่อเชษมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คุณแม่เลือกเรื่องฟุตบอลให้ครับ

จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นพี่เชษเลือกเองพี่เชษจะตอบเรื่องอะไร

อ่าแสดงว่าเขารู้ใจซึ่งกันและกันนะครับ

ผมฝากแทงด้วยได้ไหม ไม่ใช่นะ

อย่างนั้นครับไปเตะไปซ้อมไปซ้อมบอล
เตะไปซ้อมนะฮะ

ว่าเล่นการพนันไม่ดีนะฮะไม่ดี
พี่เชษมีทีมในหัวใจไหมเชียร์ทีมอะไร?

ทำไมถึงชอบทีมนี้อะเออผมถามหน่อย
มีนักเตะเมซี่เขาเป็นตัวทำประตูได้เก่งแล้วก็ไว

แล้วคุณพอที่จะทราบไหมฮะว่า แมสซี่เนี่ยเขาสวมเสื้อหมายเลขอะไร?

นะเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะครับคือจะติดตาตรึงใจพวกเรามากเลยเวลาที่นักเตะสวมเสื้อลงไปที่สนามเนี่ยนะครับ
คำถามใกล้เคียงกับที่ผมเกริ่นมานี่แหละครับ

ถ้าอย่างนั้นเราก็คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ก่อนที่จะมาสวม
เสื้อหมายเลขสิบในปัจจุบัน

สวมเสื้อหมายเลขใด

ก่อนก็ดูบ่อยครับช่วงหลังไม่ค่อยได้ดู
ตอนตอบก็ลังเล ว่าเบอร์สิบแปดกับเบอร์ยี่สิบสี่

คุณเชษฐ์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบสี่ครับ ข้อสองครับ ผมจะยังไม่เฉลยในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้าหลังจากที่ตอบหมดแล้วสี่ข้อนะครับ

เป็นคนต่อไปครับ น้องนุ่นแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องนุ่นขึ้นมา น้องนุ่นครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

เอาละถ้าอย่างนั้นคงจะไม่ยากนะครับ
เชิญน้องนุ่นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

สอบไปแล้วก็คือชื่อขึ้นปหกอะสิ

ภาษาไทยและศิลปะนะครับ
เป็นวิชาที่น้องนุ่นชอบมากที่สุดนะครับ
คำราชาศัพท์เรียนหรือยังลูก

เรียนไปด้วยมั้งใช่ไหม
ของป๕มีแล้วเรียนราชาศัพท์แล้วใช่ไหมลูก

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
สำหรับข้อนี้ก็คือ
จับคู่คำราชาศัพท์ให้ตรงกับตำแหน่งภาพครับ

ลูกศรนะฮะจะชี้ไปที่

ฟันแล้วก็หน้าอก นะครับเพราะฉะนั้น ราชาศัพท์ที่มีมาให้นี่นะครับ
ก็คือพระอุระพระทน พระกัน และ พระเกศาพร้อมไหม พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ คำแรกหนูหยิบคำว่าอะไรมาลูก

ไม่เปลี่ยนเนาะ มั่นใจเนาะ ข้อนี้หนูมั่นใจค่ะ
ว่าต้องถูกแน่ค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันในช่วงหน้านะครับ
ยังไม่หมดหน้าที่น้องนุ่นจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องอะไรให้อาอามขึ้นมาตอบครับตอนนี้เหลือเรื่อง
จังหวัดสมุทรสงครามและเรื่องแป้ง แป้งค่ะ
ทำไมเลือกเรื่องแป้งให้อาอามลูก เพราะอาอามเคยทำงานแป้งค่ะ
อาอามเคยทำงานเกี่ยวกับแป้ง แป้งอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ค่ะ
ก็ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญอาอามมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ที่อาร์มเคยทำก็คือโรงงานเกี่ยวกับผลิตแป้ง เหรอฮะ ครับ ครั
เป็นแป้งอะไรครับคุณ แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวครับ
โรงแป้งอย่างเช่นแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวแป้งมันอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ทำมานานหรือยังครับ หกเดือน ได้หกเดือนครับ ครับ
แต่ในระยะเวลาหกเดือนเนี่ยอาร์มทำหน้าที่อะไร เย็บกระสอบแป้งครับ
เย็บกระสอบแป้ง แล้วคุณเคยเห็นเขาตักแป้งใส่กระสอบไหม ครับ
ใส่ถุงไหม ตักด้วย ตักแป้งด้วยครับ ครับตวงเองชั่งเองครับ
คุณมีความชำนาญในเรื่องการตักแป้งเหรอฮะ พอมีอยู่ครับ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
มีหนังยางนะครับแล้วก็มีกิโลเพื่อชั่งน้ำหนัก นี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ทั้งหมดเชิญน้องอาร์มด้านนี้ครับ
พี่เอให้เลือกตัวช่วยได้หนึ่งคนอยากได้ใครครับในบ้านเราอยากให้ใครมาช่วย พิเชษครับ

เอาละพี่กับน้องร่วมแรงร่วมใจกันละพี่เชษจะมีหน้าที่ ตักออกกับห่วงยาง
ผูกยาง พี่อาร์มจะเป็นคนตักแป้งใส่ถุง ห้ากิโลแล้วนำมาชั่ง
ถ้ามันเกินปั๊บพี่เชษตักออกได้อนุญาตนะครับแล้วมัดยางให้เสร็จ
โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับ ก็คือ ตักแป้งใส่ถุง น้ำหนัก ห้ากิโลกรัม
จำนวนสี่ถุง ในเวลา สามนาที
เมื่อครบสี่ถุงแล้วมัดปากเรียบร้อยแล้ว
นกหวีดเป็นสัญญาณนั่นหมายถึงว่าสิ้นสุดของเวลานะครับ
เราจะหยุดเวลาทันทีถ้าพร้อมแล้ว

พี่ฝากถุงไว้ให้รอเลยอีกอันหนึ่ง ชั่งน้ำหนักครับถุงแรก เอาช่วยกันด้วยแล้วแล้ว มัดเลย อ่าถุงที่เราฝากไป ถุงแรก
เป่าเป่าถุงสุดท้าย เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

เป้า เป้า

เมื่อสักครู่นี้นะโอ้โหสองคนพี่น้องนะ

พี่ชายเห็นเอาถุงนี้ยังไม่ยังว่างอยู่ตักเลย

แต่ก่อนถ้าอยู่โรงงานก็ตักแป้งบ่อยอยู่ครับ

แต่เวลาที่เดินไปนะครับ
เรากำหนดไว้ว่าสามนาที
ภารกิจนี้จะทำสำเร็จหรือไม่
เอาใจช่วยครอบครัวของคุณแนนจากสมุทรสงครามครับ

จับคู่คำราชาศัพท์ให้ตรงกับตำแหน่งในภาพ
ซึ่งน้องนุ่นทำได้หรือไม่ได้

ได้ได้ได้ได้ได้